สู้นะครับเรามีความเคลื่อนไหวมาฝากกันสำหรับคู่นี้มีการรีแมชกันแน่นอนแล้วสำหรับเพชรมรกต
เจอกับจอร์จิโอเปรโตเซียนในศึกวันแชมเป็นชิปครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจอกันในการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์ครับ
แล้วกลายเป็นเพชรมรกตที่เอาชนะเปโตเซียนไปได้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับมันมีปัญหาครับ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันนะครับให้ยกเลิกไปครับ
แล้วก็ให้มารีแมชกันใหม่ตอนแรกทีมงานของเพชรมรกฏก็ไม่ยอมนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วครับศึกนี้ลงตัวแล้วนะครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ
โดยคู่เอกนำรายการคือคู่ของเพชรมรกฏจะเจอกับทางจอร์จิโอเปโตเซียนครับ
รีแมชกันทันทีเลยครับในศึกวันซูเปอร์ซีรีส์คิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปีในรอบแปดคน
ก็เพชรมรกฏก่อนนี้ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับชนะคะแนนที่สิงคโปร์มาในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม
แต่ว่าเรื่องของกติกาเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมีการทบทวนกันใหม่
แล้วก็ขอให้ต้นสังกัดของเพชรมรกฏเนี่ยนะครับกลับมาสู้อีกครั้งก็ถือว่าเป็นสปีริตนะครับ
ที่เพชรมรกฏนั้นยอมต่อสู้แล้วก็มีเงื่อนไขด้วยว่าถ้าเพชรมรกฏ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ในไฟล์นี้จะได้เข้าไปอยู่ในมวยรอบแปดคนนะครับ
ในศึกมวยไทยเหมือนกันครับเปโตเซียนเนี่ยเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งหลายสมัย
แล้วก็เป็นนักสู้อันดับต้นของโลกได้แชมป์มาหลายรายการครับ
แต่ว่าแหม่เสียฟอร์มเหมือนกันนะครับครั้งที่แล้วเจอเพชรมรกตหักปากกาเซียนเอาชนะไปได้ครับ
แต่ครั้งนี้ได้รีแมชกันแล้วนะครับหลังจากที่ยกเลิกผลการแข่งขันไปนะครับ
แชมป์วันในรุ่นอะตอมเวทหญิงชาวสิงคโปร์ครับ
หลังจากที่ก่อนนี้เธอชิงแชมป์ ในรุ่นสตอเวทเธอแพ้ให้กับสนจิหนานนะครับ
กลับมาทำฟอร์มเพื่อโอกาสในการไปชิงแชมป์แก้มือกับสงจิ้นหนานอีกครั้งหนึ่ง